ความคืบหน้าคดีปุ๊กกี้กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ปุ๊กกี้ซัดทอดว่ายาที่รับมาไปรับจากผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่แถวโชคชัยสี่ใช่ไหมคะตำรวจได้ข้อมูลนี้ค่ะ
ติดตามตัวไปเลยนะคะและไปควบคุมตัวผู้ชาย
ที่ปุ๊กกี้เนี่ยซัดทอดได้ที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานีเมื่อวานนี้
พร้อมกับพันรยาสาวนะคะนำตัวมาสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ผ่านไปเขายังคงให้การภาคเศษนะภาคเศษก็คือรับส่วนหนึ่ง
ปฏิเสธส่วนหนึ่งที่เขารับเนี่ยเขาบอกว่ากระเป๋าที่เอาไปส่งให้ปุ๊กกี้เนี่ย
เขาเอาไปส่งให้จริงแต่ที่ปฏิเสธเนี่ยเขาปฏิเสธบอกว่า
เขาไม่รู้ว่าในนั้นเนี่ยมันมียาเสพติดนึกว่าเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเฉยเนี่ยนะคะ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดควบคุมตัวนายกันทรแก้วกระจ่างหรือมิวลาดประเขา
อายุ ยี่สิบแปด ปี พร้อมด้วยนางสาวทารินีขาวบัณฑิตภรรยา อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและเป็นเครือข่ายยาเสพติด
อดีตนักร้องที่ถูกจับกุมไปพร้อมกับสามีและชาวไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจควบคุมตัวทั้งคู่เนี่ยได้ที่เกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อคืนที่ผ่านมา
และล่าสุดนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
โดยมีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผบตรและพลตำรวจโทชินภัทรสารสิน
ผู้บัญชาการตำรวจปรับรามยาเสพติดสอบปากคำด้วยตัวเองเลย
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติเปิดเผยว่าภายหลังจากการสอบปากคำเบื้องต้น
นายกันทรยังคงให้การภาคเศษนะคะส่วนที่รับ
รับก็คือบอกว่าเป็นผู้เอากระเป๋าเสื้อผ้าไปส่งให้กับปุ๊กกี้จริง
แต่สิ่งที่ปฏิเสธเขาบอกว่าไม่รู้จริงว่าข้างในกระเป๋าเนี่ย
ที่เอาให้เอาไปส่งให้กับปุ๊กกี้เนี่ยมันมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่
ส่วนเรื่องของการยอมรับอีกหนึ่งอย่างนะคะบอกว่าก็มีการติดต่อ
ทำธุรกรรมการเงินกับปุ๊กกี้เนี่ยหลายครั้งอันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
และรู้จักกับปุ๊กกี้มาแล้วหนึ่งปีซึ่งตำรวจไปพบว่า
ขณะเดียวกันนะคะแนวทางการสืบสวนตำรวจไม่ปักเชื่อคำให้การ
เนื่องจากสืบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน
มีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงการเงินกับปุ๊กกี้และแฟนนุ่ม
ข้อมูลผู้ต้องหาก็คือทำหน้าที่ส่งของและรับเงิน
ส่วนจะเชื่อมโยงทางการเงินลักษณะไหนอย่างไร
และรู้จักกับปุ๊กกี้ได้อย่างไรตำรวจบอกว่าขอสอบสวน
เอาแบบละเอียดละเอียดเอาแบบชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจยังพบว่านายกันทรทำหน้าที่ส่งยาเสพติด
ให้กับรายอื่นอีกนอกจากปุ๊กกี้แล้วเขาส่งให้กับคนอื่นอีกนะ

หลังจากนี้จะขยายผลเพิ่มเติมว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอื่นอีกหรือไม่นะคะ
นี่เป็นฝั่งของผู้ชายก็คือในกันทร
เอามาดูการสอบปากคำของฝั่งภรรยาบ้างนะคะก็คือนางสาวมิว
นางสาวมิวให้การว่าตัวเองทำงานออร์แกไนเซอร์

ส่วนจะจัดอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง
ก็เลยทำให้รู้จักกับปุ๊กกี้
โดยการสอบสวนทราบว่านางสาวมิวหรือว่านางสาวทารินีชื่อจริง
มีส่วนร่วมกับเครือข่ายนี้อย่างไร
ก็คือการช่วยเหลือนายกันทรผู้เป็นสามี
ในการทำธุรกรรมทางการเงิน
จึงนำไปสู่การอนุมัติออกหมายจับดังกล่าวค่ะ